น้ำปลาเป็นรูปแบบการถนอมอาหารประเภทหมักซึ่งเป็นภูมิปัญญาแต่ดั้งเดิมของคนไทยที่มีมาแต่โบราณ
จะทำกันในแต่ละครัวเรือนด้วยวิธีการทำแบบง่ายไม่ซับซ้อน
และสืบทอดวัฒนธรรมการกินการถนอมอาหารส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
โดยเฉพาะคนไทยเชื้อสายไทยทรงดำที่ตำบลท่าฉนวนอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย
ยังคงรักษาองค์ความรู้การถนอมอาหารในรูปแบบของการแปรรูปวัตถุดิบจากปลาสร้อยให้เป็นน้ำปลามาจนถึงปัจจุบัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน